ท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวเรื่องการเลือกตั้ง

ว่าคุณผู้ชมน่าจะติดตามไทยรัฐทีวีตั้งแต่เช้านะคะ
รวมถึงทางออนไลน์ของเราด้วยพี่อุ๋ยก็ลงพื้นที่ไปแต่เช้าเลยวันนี้

นะคะนี่เราก็เลยใส่เสื้อการเลือกตั้งเลย

ทุกผู้ชมครับผู้ว่ามหานครผู้ว่าของเมืองหลวงเนี่ย
ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะแค่กรุงเทพหรือเปล่า
ไม่ใช่นะนี่คือเมืองหลวงของประเทศไทย
มันก็มีความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศ

ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือปีห้าหกที่เลือกตั้งกันนะ

ตอนนั้นคุณชายสุขุมพันธ์ได้รับเลือกตั้ง

วันนี้เนี่ยมีผู้มาสมัครยี่สิบคนในวันแรก

เดี๋ยวจะไล่เรียงให้แต่ดูตรงนี้ก่อน
ตอนที่เขาไปจับหมายเลข
ผู้ที่มาถึงก่อนแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยมีสิบสี่คน

คุณวิโรธลักษณะอดีศร
ผู้สมัครผู้ว่ากรทมจากพรรคก้าวไกล

เราก็เลยอยากให้ดูว่าพอเขาได้หมายเลขกันแล้วเนี่ย

เลขมันก็สำคัญไงเวลาจะหาเสียงเวลาจะอะไร
ชูไม้ชูมือง่ายอะไรอย่างนี้

นี่ฮะสิบสี่คนนี่คุณวิโรธนี่โอ้โห

นี่ไม่ได้มีสวดมงสวดมนต์ภาวนาอะไรในใจนะ
เชื่อว่าหลายคนอยากได้เลขหนึ่งเบอร์หนึ่งอะไรอย่างนี้เนอะ
คือแบบเลขแรกแล้วก็หาเสียงง่าย
ไปถึงบอกไปถึงผมก็จับเลย
นี่หมายเลขหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น ง่ายมาก
จำง่าย มีผลไม่มีผลอย่างไรก็ท่านก็คงต้องไปดูนโยบายของเขาด้วย

อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครตัวเต็งเหมือนกันนะฮะ
จากพรรคประชาธิปัตย์ ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
หรือว่าดรเอ๊ดรพี่เอ๊
นี่นะครับจากนักวิชาการอดีตอธิการบดี
ลงสนามการเมืองเลือกตั้งผู้ว่ากอทมได้หมายเลขสี่
นี่ฮะนโยบายเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้

ถามดรเอ๊ว่าเออเป็นยังไงหมายเลขสี่
ชูง่ายไหมก็ยังชูง่ายด้วยมือเดียว
นี่ดรเอ๊บอกแล้วบอกว่าความจริงเนี่ยผมชอบอยู่แล้วนะเลขสี่นะ
จริงคุณเขียนมาสอนผมไปถามดรเอ
ดรบอกนี่ตั้งใจอยู่แล้วนะอยากจะได้หมายเลขสี่นะ

ไม่ได้ล้อเล่นเลยเขาบอกว่าหมายเลขสี่เนี่ยคือเกิดเดือนสี่
เป็นเลขมงคล แล้วเป็นหนทางแห่งการดับทุกข์อริยสัจสี่

นี่นะฮะนี่เราว่ากันด้วยเรื่องของหมายเลขของผู้สมัครแต่ละคนที่ได้นะครับ

ผู้ว่ากอทมลาออกมาลงสมัครรับเลือกตั้ง
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนี่ฮะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ

พลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยบอกว่าไม่มีปัญหา

มือหนึ่งห้านิ้วอีกมือหนึ่งนิ้วหนึ่ง

ผมก็อยากจะทำงานต่อสารงานต่อ

เพราะว่าเป็นรองผู้ว่าและคอสชแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่า
ผมอยากจะพิสูจน์ตัวเองแล้วเข้ามาสารงานต่อ

คุณรสนาโตศิตระกูลอดีตสวกมนะครับ
นี่ฮะ วันนี้ก็มาลงสมัครด้วย
ไปจับหมายเลขผู้สมัครเนี่ยได้หมายเลขเจ็ด
คุณลสนาบอกนี่สบาย

มือห้านิ้วหนึ่งมืออีกมือนึงก็ชูสองนิ้ว
คนนี้คุณเขียนมาสอน คนจับตามองมาก
โดยเฉพาะตอนที่ทราบว่าได้หมายเลขสาม
คุณสกลทีพัทยากุลอดีตรองผู้ว่ากอทม.

โอ้โห พี่อุ๋ย ตอนนี้กลายเป็นมีมในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าก็จะต้องชูนิ้วเป็นหมายเลขตัวเอง
ก็หมายเลขสาม เอาพูดตรงก็คือ ใช่ค่ะ สาม
ฝั่งตรงข้ามกับคุณสกลทีกบสเนี่ยชูสามนิ้ว

แล้วจะชูยังไงคุณสกลที คุณสกลทีบอกไม่มีปัญหา
นี่ ผมชูแบบนี้หมายเลขสาม

ชูสามนิ้วมันชูได้หลายแบบค่ะ
ถูกต้อง นี่เห็นไหม ใช่ค่ะ

แต่เขาก็คงไม่รู้ว่าจะได้เลขสามนึกออกมา
แต่บางทีอาจจะต้องวางแผนล่วงหน้าไว้ไง
คิดได้ไวเหมือนกันนะคะวิธีการชูนิ้ว

อีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ
นี่ก็คือคุณชัดชาติสิทธิพันธ์
นี่ฮะ รัฐมนตรีผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลก อดีตรัฐมนตรีนะครับ
นี่โพลก็นำมาทุกสำนักเลย
จับหมายเลขขึ้นมาได้หมายเลขแปด
คุณชัดชาติบอกว่าโอ้โหหมายเลขแปดนี่

นิ้วกับสามนิ้วสองข้างอย่างนี้
แล้วที่สำคัญคือชอบมากมาก ค่ะ
ผมถามว่าคุณชาติชาติบอกจริงเหรออาจารย์

เขาบอกเป็นเลขมงคลเลขแปดถูกต้อง

เป็นอเนกอนันต์เหมือนโซโลแกนประจำตัว

นี่นะครับ
นี่เราก็รวบรวมมาเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างนะครับ

คนเพราะว่ามาก่อนเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตามหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ส่วนผู้ที่มาตั้งแต่หมายเลข
ที่สิบห้าไปถึงยี่สิบนี่ก็คือมากันเรียงตามลำดับเวลา
ท่านผู้ชมก็จดจำเบอร์เอาไว้
นี่ยังมีเวลาให้มาสมัครจนถึงวันจันทร์ที่สี่เมษายนวันจันทร์หน้านะครับ
ใช่ค่ะ แปดโมงครึ่งถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
สถานที่คือสาราว่าการกรทมสองนะฮะอาคารไอราวัตพัฒนา
ใช่ค่ะแต่ที่ไปกันเร็วไปกันแต่เช้าไปกันคนแรก
ก็ตั้งใจว่าเผื่อได้หมายเลขดีหมายเลขสวย

ในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งผู้ว่ากอทมปีที่มีผู้ลงสมัครมากที่สุด
ปีสองห้าสามเก้าลงสมัครยี่สิบเก้าคน
ค่ะแต่นี่ยังมีเวลาเดี๋ยวรอลุ้นว่าปีนี้จะเยอะไหมนะคะ
ปีห้าหก ยี่สิบห้าคน ปีนี้วันแรกวันเดียวยี่สิบคนแล้ว ค่ะ
นะคะครับพอได้หมายเลขกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็เป็นไปตามธรรมเนียมนะคะก็จะต้องลงพื้นที่เริ่มหาเสียงกันเลยทันทีนะคะ
แต่เพื่อความเป็นสิริมงคลก็ต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน
คนกรุงเทพด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อย
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะคุณสกลทีพัทยกุลค่ะ
กราบไหว้ขอพรสารหลักเมืองก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปหาเสียงกันต่อครับพลตำรวจเอกอัศวินบอกว่ามากราบขอพรที่ศาลหลักเมืองเป็นประจำ
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับกรุงเทพ
จะครบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้แล้ว ขอพรให้กรุงเทพสงบร่มเย็น ถ้าได้กลับมาเป็นผู้ว่ากทมอีกครั้ง ขอดูแลพี่น้องประชาชนให้ราบรื่น แล้วที่ได้หมายเลขหกอาจเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้กลับมาทำงานเป็น อืม ครับ อ่า
ที่หกก็ได้ พอถามว่ารู้สึกยังไงที่คนก็ไปตีความคำพูดของนายกรัฐมนตรี
ที่ว่าให้เลือกคนที่มีผลงานมาเป็นผู้ว่ากอทม.

ถ้าหากเป็นไปตามที่สื่อเข้าใจว่านายก
หมายถึงตัวเองเนี่ยนะก็ต้องขอขอบคุณนายกด้วย
ขอบคุณนะฮะที่ท่าน ท่านถ้าสมมุติว่าน้องๆสื่อตีความว่าท่าน ท่านให้กำลังใจก็ขอบคุณท่านนายกนะครับ

วันนี้ก็ตระเวนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดของกรุงเทพเลยค่ะ
สารหลักเมืองพระแม่ธรณีบิบมวยผมนะคะ
แล้วก็บอกว่ารูปแบบการหาเสียงหลังจากนี้จะผสมผสาน

ทำคอนเทนต์ลงสื่อออนไลน์ควบคู่กันไปด้วย

ก็เชื่อว่าน่าจะเข้าถึงประชาชนได้มาก

เลขไหนก็เหมือนกันไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เชื่อว่าหมายเลขที่ได้หมายเลขสามใช่ไหม

คนก็พูดถึงไงพูดถึงเยอะนะคะ
ก็พอใจคือเดิมตอนแรกนี่ผมได้เลขไหนก็ก็ไม่ติดนะครับ
เพราะว่าตอนผมเป็นสอสอก็เลขสิบสองซึ่งก็ไม่ได้จำง่าย

มันก็จำง่ายขึ้นในการหาเสียงง่ายขึ้น
แต่ผมว่าคนกรุงเทพเนี่ยต่อให้เลขยากแค่ไหน
ถ้าเขาจะเลือกเขาก็เลือกอยู่แล้วครับผม

คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ตอนเช้าปั่นจักรยานไปสมัครใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะพอได้หมายเลขก็เปิดตัวแนวคิด

ก็คือจะลดจำนวนและขนาดป้ายหาเสียง
ใช้รถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในขบวนหาเสียงค่ะ
พร้อมแล้วครับ ผมชัชชาติสิทธิพันธ์

ทักชาติ

เบอร์แปด ชัชชาติ เบอร์แปด
ไป
ไปหาเสียงซอยละลายทรัพย์ศรีลม
เนี่ยค่ะนี่ขึ้นรถไฟฟ้าไปแบบนี้นะคะ ครับ
คุณวิโรธลักษณะอดีศรที่ประกาศว่า

ทั้งไปทั้งกลับมาเป็นขบวนรถ

จุดหมายแรกหลังจากได้หมายเลขผู้สมัคร
ก็คือขึ้นรถแห่ไปรอบเมือง
ปักทงอนุสวรีประชาธิปไตย

ก็คือนี่คือสัญลักษณ์ของคนกรุงเทพ
ที่คนคุ้นเคยนี่ค่ะมันก็คงจะมีคำถามว่า
ทำไมไม่มีความเปลี่ยนแปลง ทำไมไม่เห็นพัฒนาขึ้นเลย

รุ่นคุณพ่อคุณแม่เรายังสาวก็ยังเจอแบบนี้
รุ่นเราโตขึ้นมาก็ยังเจอแบบนี้ถูกไหม มันก็เกิดคำถามว่า
ทำไมรถเมย์ที่ทั่วโลกมหานครทั่วโลกพัฒนา
ทำไมกรุงเทพมหานครถึงได้ใช้รถเมล์ในสภาพ

เป็นผู้ว่า ออกไปกาให้เมืองนี้เป็นเมืองที่คนเท่ากัน
ทางด้านดรเอสุชัชวีค่ะ
พอได้หมายเลขก็ไปหาเสียงนะคะ
สายไหมเป็นพื้นที่รอยต่อมีปัญหา

ที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนกับคิดไม่ครบทำไม่จบ
ตรงจุดนี้ประชาชนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุด้วย
ก็เลยขอโอกาสมาแก้ไขปัญหาปากท้องนะคะ

บอกเลยว่ามีหลายโครงการที่จะต้องทำ
ฉีดเงินสร้างงานตั้งกองทุน
จ้างงานชุมชนในทุกชุมชนค่ะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถกระบะปลาใสเลย

บอกว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง

การแก้ไขปัญหาให้กับพ่อค้าแม่ค้าประชาชน

ทีนี้ค่ะคุณสิทธาธิวารีค่ะ

ก็นำลุยลงพื้นที่หาเสียงทันทีเลย

เป็นเลขที่เชื่อมโยงกับพักไทยรักไทย
แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคในการหาเสียง
ก็ขึ้นรถแห่ของพักไทยสร้างไทยค่ะ
ใช้เส้นทางผ่านอนุสวรีชัยสมรภูมิผ่านโบเบ๊
แล้วก็ไปหลานหลวงไปจบที่ศาลหลักเมือง
เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ
คือหมายเลขสิบเอ็ดของคุณสิทธาเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ถ้าได้เห็นภาพเนี่ย

ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะชูอย่างนี้ บอกยอดเยี่ยม
ใช่เดี๋ยวนี้การชูเลขเนี่ยหลากหลายจริงค่ะ

ของผู้ว่ากอทมนะครับที่สมัครในวันแรกนะฮะ
เลือกตั้งนี่คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
ท่านผู้ชมฮะจดจำไว้นะครับหมายเลขของแต่ละท่านนะครับ
นี่ฮะไล่เรียงตามที่เขาจับสลากกันได้เลยนะฮะ
หมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรนี่ฮะ แล้วก็หมายเลขสองพันโทหญิงทิตารังสิตพลมานิตกุล
หมายเลขสามคุณสกลทีพัทยกุลหมายเลขสี่ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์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
ปรีชาเลิศสันทัศน์วาธีหมายเลขสิบหกนางสาวศศิการวัฒนจันทร์
หมายเลขสิบเจ็ดนายอุเทนชาติพินโยหมายเลขสิบแปด
นางสาวสุมนาพันธ์ไพโรธหมายเลขสิบเก้านายไกรเดชบุญนาค
หมายเลขยี่สิบนางอมรพันธ์อุ่นสุวรรณวันแรกยี่สิบคนเนี่ย
ผู้ที่มาสมัครอายุมากที่สุดในขณะนี้นะฮะ ค่ะ
คือคุณอุเทรชาติพินโยอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะ
อายุน้อยที่สุดเนี่ยสี่สิบสามปีนางสาวสาธิการวัฒนจันทร์
แล้วก็อย่าลืมว่าคนกรุงเทพยังมีสอกรห้าสิบเขตด้วย
วันแรกเนี่ยมีผู้มาสมัครสอกรสามร้อยสี่สิบสามคนจากห้าสิบเขต
เขตที่มีผู้สมัครมากที่สุดคือเก้าคน
เขตของท่านเนี่ยสกมีได้เขตละคนนะฮะ ค่ะ
เขตที่มีอยู่เก้าคนมาสมัครวันแรกนี่มีเขตธนบุรีจอมทองวังทองหลาง
คนนี้น้อยที่สุดนะฮะมีดุสิตกับป้อมปราบศัตรูพ่าย
ก็อย่าลืมนะครับจำเบอร์ของสกในเขตของท่าน
แล้วก็เบอร์ของผู้ว่ากอทมยี่สิบสองพฤษภาคมก็ไปเลือกตั้งกัน
ค่ะนี่นะคะครับทีนี้ค่ะไปดู